คุณผู้ชมครับวัยรุ่นเขม่นกันในผับ
จริงเนี่ยออกมาต่อยกันหน้าผับรอบนึงแล้วนะ
แต่ไม่จบแค่นั้นนะครับคนคนหนึ่งที่เป็นคู่อลิ
ไปเอาปืนมาแล้วมายิงเขา
น้องคนนี้ที่ปั๊มหัวใจอยู่ล่าสุดเสียชีวิตครับ

สี่แยกสัญญาณไฟวัดขุนกล้องอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำครับ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็คือปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายสอนรัก

ถูกยิงนะครับกระสุนเนี่ยเข้าใต้ราวนมขวา
แต่คนเนี่ยคนเจ็บเนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากการสอบถามญาติผู้เสียชีวิตนะครับ
จะกลับมาพักที่บ้านได้สี่วัน

ไปกับหลานด้วยไปเป็นเพื่อนนะหลานเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วน้าเป็นคนซ้อนอะ เนี่ย
คือแล้วไปมีเรื่องกับวัยรุ่น
แล้วพาออกมาต่อยกันหน้าผับทีนะนึกว่าจะจบแล้วไม่จบ
พี่ก็ชวนอย่างนั้นกลับบ้านดีกว่าไม่อยากให้เรื่องบานปลาย
แต่ปรากฏว่าระหว่างทางครับวัยรุ่นขี่รถตามมา
แล้วยิงครับกระสุนโดนนายสอนลักษณ์เสียชีวิต
หลังจากนั้นทั้งคู่นะฮะขออภัยฮะคู่กรณีก็หลบหนีไป
ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามตัวนะครับ
มาสอบสวนแล้วดำเนินคดีโอ้ยิงเขาตายเลยอะ